ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะคะ
เป็นรถเล็กสุดกับรถใหญ่สุดเลยค่ะ
พ่วงสิบแปดล้อไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์บนสะพานนะคะ

เขาเป็นเจ้าหน้าที่รอปภธนาคารแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าเป็นรอปภฮีโร่
ที่เคยช่วยตำรวจจับโจรที่บุกเดี่ยวมาปล้นธนาคารด้วย

ตรวจสอบอุบัติเหตุกลางสะพานวงแหวนต่างระดับลาดหลุมแก้ว
มุ่งหน้านพวงในพื้นที่ตำบลครูบางหลวงในจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
พบศพของนายประวิทย์ไหมทองอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตในสภาพศพถูกรถทับร่างนะคะ
ถูกชนพังยับเยินห่างออกไปสองร้อยเมตร
ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกเศษไม้เต็มคันจอดอยู่ค่ะ
สอบสวนนายภัยบุญยอดวงกองวัยสี่สิบสองปี
คนขับรถพ่วงเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
เขาขับรถบรรทุกเศษไม้มาจากจังหวัดลบบุรี

อยู่ได้ยินเสียงดังโครมมาจากทางด้านซ้าย
ก็งงว่าอะไรพอจอดรถลงไปดูเท่านั้นแหละค่ะ
เหยียบคนค่ะเห็นร่างนายประวิทย์เนี่ยอยู่ใต้ล้อเลย

เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นจริง
ไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งเรียบมาทางฝั่งซ้ายของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
ด้านญาติของนายประวิทย์ที่เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ

นายประวิทย์เนี่ยประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาระแหง
แล้วก็กำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน

โดยนายประวิทย์คนนี้เนี่ยนะคะ
เขาเคยเป็นรอปภฮีโร่ที่โด่งดังในโซเชียลที่หลายคนรู้จักกัน
เพราะว่าเขาไปต่อสู้ขัดขวางคนร้าย
ควงปืนบุกเข้าไปชิงเงินธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสามโคกเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ขออภัยสองปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งวันเกิดเหตุคนร้ายคนนี้ใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ชิงเงินในธนาคาร
แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยนายประวิทย์ทำงานเป็นรอปภอยู่ที่ธนาคารตรงนั้นพอดี
ก็ต่อสู้ยื้อแย่งกันจนอาวุธปืนคนร้ายตกแตกเลย

คนร้ายก็เลยวิ่งหลบหนีไปแล้วก็ไม่ได้ทรัพย์สินใดไป
แถมตำรวจก็จับตัวคนร้ายได้ด้วยเนี่ยค่ะ
ภาพเหตุการณ์เมื่อครั้งที่เขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ค่ะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ คนดีจากไปเร็วนะคะ